เหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางด่วนดูแล้วหัวใจจะวาย
ใช่เขาบอกว่าเป็นกระบะตีนผี
คือทั้งเบียดทั้งจี้ทั้งจะแซง
จนทำให้รถเก๋งสองคันเกือบจะตกทางด่วนคุณผู้ชม
คือหลายคนดูคลิปแล้วก็จะบอกว่าอุ๊ยทำไมขับรถแบบนี้

นั่น นั่น นั่น อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย

คือเนี่ยเห็นกันแบบชัดเลยกระบะดำคันนี้
คือเขาอยู่เลนขวาเนี่ยเขาเบียดจะจี้จะแซงตลอดเลยนะ
แต่ว่ารถเก๋งคันข้างหน้ากระบะ
คือเหมือนกับเขาเหยียบเบรกอะ
แล้วมันก็เลยทำให้เขาก็จะหักไปทางซ้าย

ก็เลยเกิดการรถสะบัดแบบนั้นนะคะ

รถเลนกลางเนี่ยสวยนะ
ไม่ได้รู้เรื่องอิโนอิเน่เขาเลยถูกเบียดมาแบบนี้

แล้วก็เล่าเหตุการณ์บอกว่าสดร้อนชนแล้วหนีบนทางด่วน
ใครรู้จักรถที่โดนชนฝากคลิปนี้ครับ
สุดซวยเจอคนขับบล็อกวงเล็บหมาหมาเขาเขียนแบบนี้เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางด่วนอุดรรัฐยา
ต้องบอกว่ารถคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยนะ

เขาขึ้นทางด่วนมุ่งหน้างามวงวาน
ก็เล่าให้ฟังว่าขับตามรถกระบะดำสังเกตมาตลอดเลย
กระบะดำเนี่ยขับเร็วจี้ท้ายรถคันข้างหน้า
พอช่วงกลางทางเนี่ยกระบะเขาพยายามจะแซงไงจะเปลี่ยนเลน
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี้นะคะ
ทำให้รถเก๋งทั้งสองคันเนี่ยเสียจังหวะ ครับ
คือไปชนกันนะคะแล้วสะบัดกันอยู่กลางถนนเนี่ย
คันที่อยู่หน้ารถกระบะก็คือเป็นเทียน่าสีบรอนเงิน
นะฮะส่วนคันที่อยู่เลนกลางก็รถสีขาวเนี่ย
ทั้งสองคันมันก็เลยเสียจังหวะเซไปชนกัน
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงทางด่วนระหว่างเมืองทองไปงามวงวาน

ทีนี้เจ้าของโพสต์เขาก็อัปเดตสถานการณ์
บอกว่าหลังจากที่สะบัดกลางถนนไปเรียบร้อยแล้ว
กระบะดำตบจนทำให้รถเก่งเทียน่าสะบัดเสร็จแล้ว
กระบะคันนั้นไปไม่ได้ไกลค่ะคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดก็โดนตำรวจที่เขาตั้งด่านสกัดอยู่ข้างหน้าเนี่ย

ส่วนรถเก๋งทั้งสองคันเก๋งคันขาวกับเทียน่า

คงไปโดนจับที่ด่านงามวงวาน
เพราะว่าเส้นนี้ทุกคันมันต้องไปลงที่ด่านงามวงวาน
แล้วด่านตรงนั้นเขาตำรวจเยอะอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูอีกคลิปนึง
อีกหนึ่งเหตุการณ์ชนแล้วหนีเหมือนกันค่ะ
นี่ดูเกิดขึ้นบนถนนราชพฤกษ์นะคะคุณผู้ชม
วีออสเนี่ยวิ่งอยู่เลนซ้าย
แล้วมีรถบรรทุกพ่วงมาเลนกลาง

เดี๋ยวดูช่วงที่จะขึ้นเนินสะพานเล็กนะคุณผู้ชมเนี่ย
จังหวะ จังหวะตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ไงต่อฮะ
วีออสเนี่ย ถูกรถบรรทุกพ่วงเฉียว
นี่คุณผู้ชมเห็นไหม

พอโดนรถบรรทุกพ่วงเฉียวเนี่ยวีออสหมุนมาข้างหน้านะ

ชนเสาไฟฟ้ากลางถนนทางฝั่งขวาเนี่ยค่ะ

หมุนมากระแทกมาโดนเกาะกลางตรงฝั่งขวา

กล้องหน้ารถที่จับภาพได้เนี่ยคือเห็นแค่นี้
แต่ทีมข่าวของเราก็อยากรู้ต่อว่าจะยังไง
เพราะว่าจุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นจุดถนนราชพฤกษ
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปที่โรงพักบางเสาทง

ก็รู้ว่ารถพ่วงโดนตำรวจตลาดภูสกัดจับเอาไว้ได้

เหรอ เหรอทำรถเขาหมุนคว้างแบบนั้นแล้วก็ไปหงายแบบนั้น

มันไม่ใช่เหตุผลนะนะครับคุณผู้ชม